ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่สุราษฎร์ธานีค่ะบ้านหรูเป็นสิบหลังเลยถูกคนร้ายย่องเข้าไป
แล้วคนร้ายคนนี้ไม่เหมือนคนอื่นนะมีจุดเด่นเลยล่ะทำไมฮะเขาสวมแต่กางเกงใน
กางเกงใน กางเกงในตัวเดียวเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะภาพกล้องวงจรปิดจับได้เห็นเห็นเลย
เป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ค่ะสวมกางเกงในตัวเดียวแล้วก็ใช้ผ้าคล้ายผ้าขนหนูคลุมปิดบังใบหน้า
เขาไปงัดหน้าต่างของบ้านแล้วก็เดินรื้อค้นในบ้านเลขที่แปดทับยี่สิบสี่
เป็นหมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งในตำบลวัดประดูกนะคะอ่าเข้าไปอะนี่ไงนี่ไง
เนี่ยดูเห็นไหมเอาผ้าขนหนูคลุมไว้ไม่ให้เห็นหน้าแต่ ล่นจ้อนนะคะ
กางเกงในตัวเดียวเลย ปิดหน้าแต่ว่าอย่างอื่นไม่ปิดเลย
ก็คิดว่าอย่างอื่นไม่น่ามีอะไรต้องปิด เขามีวิชาร่องหนอะไรหรือเปล่า
ไม่ร่องนะคะเราก็เห็นกันอยู่ใช่ไหมนี่นี่มิ้นไม่ได้เห็นคนเดียวใช่ไหม
ไม่แบบท่องมนต์แล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยร่องหนแล้วไง ก็เป็นไปได้นะ
เพราะอะไรรู้ไหมเขาเข้าไปบ้านไปแต่ไม่เอาสิ่งของมีค่าไปเลย
เฉพาะหลังนี้ใช่ไหม หลังเนี้ยคือไม่เอาอะไรไปเลย ใช่ค่ะ
เอาอะไรไปเลยเอาผ้าใบเนี้ยเอาผ้าผืนเนี้ยไปเอามาเอาผ้า
หลังแรกที่เข้าไปเนี่ยนะไม่มีผ้านะเขามาเอาผ้าที่บ้านหลังนี้
แล้วไปก่อเหตุที่อื่นต่อครับนายธกรพรมจันทร์วัยสามสิบสี่ปี
เจ้าของบ้านหลังเนี้ยเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสองมิถุนายนอ่า
ประมาณสักเกือบตีสาม แล้วหลังนี้อะหลังนี้อันนี้คือ คือหลังอื่น
หลังอื่นแล้วเพราะมีผ้าแล้วไง ได้ผ้าหลังนู้น แต่ ก็ช่วงที่เดินอยู่ทั่วไปเนี่ย
อืม ก็ไม่ได้ปิดไม่ได้เอาผ้าคลุมหน้าตัวเอง แล้วกางเกงชั้นในตัวเดียวเหมือนเดิม ไม่ค่ะ เหมือนเดิม
ก็เดินไปเรื่อยเรื่อยสำรวจเหมือนสำรวจตรวจตราอะไรสักอย่างอ่า
ทีนี้เจ้าของบ้านเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุมันเกือบตีสามเขาหลับ
เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย อันนี้คือหลังที่เข้ามาแล้วได้ผ้าไป อืม ใช่ค่ะ
เขามาตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
ผ้าคลุมคีย์บอร์ดมันหายไป ใช่ค่ะ คีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์
ก็เลยงงว่าเอ๊ะมันหายไปได้ยังไงเปิดกล้องดูเท่านั้นแหละค่ะ
ก็เห็นโจรกางเกงในหยิบผ้าคลุมคีย์บอร์ดไปบังใบหน้าตัวเอง
แล้วก็เดินรื้อค้นภายในบ้านเขาทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองเลยนะครับ
แต่ไม่หยิบของมีค่าที่วางอยู่เลยสักชิ้นเดียว พอถามเพื่อนบ้านในหมู่บ้านอะ
ครับ อืม เขาบอกเอ้ยโดนเหมือนกัน รวมรวมแล้วเนี่ยเกือบสิบหลังค่ะ
บางบ้านที่เข้าไปก็ใส่กางเกงในตัวเดียวแต่บางบ้านใส่ชุดเรียบร้อยนะครับ
แล้วมีอยู่หนึ่งบ้านที่ไม่มีกล้องวงจรปิดสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทหายไป อืม
แต่บ้านที่มีกล้องวงจรปิด ไม่มีอะไรหายไปเลย เออ เออ
ตอนนี้เขาก็แจ้งความไปแล้วนะคะครับ
คนร้ายที่ตอนนี้เข้ามานะครับคือเขาจะไม่ใส่เสื้อผ้า
ใส่แต่กางเกงในตัวเดียวเข้ามาในบ้านซึ่งซึ่งแปลกมากคือเข้ามาแล้วอะ
ทรัพย์สินในบ้านไม่ไม่เอาอะไรไปเลย คือชั้นหนึ่งของผมเนี่ย
ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีโน้ตบุ๊กอยู่สองตัวตั้งอยู่ในอ่า
ตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานก็ไม่เอาไปแล้วคนร้ายก็ขึ้นไปชั้นสอง
ชั้นสองก็จะมี โทรศัพท์มือถือพระเลี่ยมทองแล้วก็
กระเป๋าตังค์กับ นาฬิกาที่ตั้งอยู่ก็ไม่เอาไปนะครับ
อันนี้ก็กลัวว่าถ้าไม่เอาของอะไรไปเลยเนี่ย
ว่าจะเข้ามาทำร้ายเด็กหรือว่า ผู้หญิงในบ้านหรือเปล่า
อันนี้ก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยอยู่บ้าน
พอพอรู้ว่า มีการงัดงัดเข้าบ้านผมเนี่ย
ผมก็สอบถามทางบ้านหลังอื่นในซอยอื่นนะครับ
ก็ที่รู้อะคือที่ที่รู้และกล้องวงจรปิดจับได้เนี่ย
ก็มีประมาณสิบหลังนะครับที่มีรอยงัดอ่า
หลังจากที่เห็นเห็นคลิปล่าสุดนะครับที่มีภาพชัดชัดเจนอยู่เนี่ย
ก็เอาทางเพื่อนบ้านอะไรก็ช่วยกันหา
ก็ไปถามตามแคมป์คนงานตามบ้านที่อยู่ข้างหมู่บ้านในพวกนี้
ตามร้านร้านค้าร้านอาหารในพวกนี้ก็ไม่มีใครคุ้นหน้า
แต่ว่ามันจะมีภาพอยู่มุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ของบ้านหลังหนึ่งเนี่ยจะเห็นหน้าชัดเลยคนนี้อ๋อนี่ไงเห็นไหม
ผู้ชายคนนี้นะฮะ เพราะฉะนั้น จะต้องรู้ตัวแล้วนะครับว่า
วิชาอาคมของตัวเองเนี่ยไม่ได้ผล ไม่คือบางทีเนี่ยมันมีเรื่องของ
บางคนเนี่ยคิดว่ามีการท่องมงท่องมนต์แล้วแก้ผ้าแล้วเดินไปเดินมาเนี่ย
จะไม่มีใครเห็นเรา ก็ไม่รู้ แล้วเอาผ้าคุมปิดหน้าทำไมอะ
แต่ตรงนี้ก็ไม่ปิดเออเอาเป็นว่าเขาฝากเจ้าของบ้านหลังเนี้ย
ฝากเตือนไปนะคะเวลาก่อนเข้านงเข้านอนอะไร
ปิดประตูบ้านประตูหน้าต่างเช็คให้เรียบร้อยทุกครั้งครับ
ส่วนตัวเขาเองเขาบอกว่าจะติดกล้องวงจรปิดเพิ่มแล้วจะติดเหล็กดัดเลย
เพราะว่ากลัวอย่างที่เขาบอกบางทีภรรยาอยู่กับลูกอะไรอย่างนี้
ก็ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีเข้ามาไม่เอาของมีค่าแล้วจะมาทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
คือบ้านบางหลังที่ไม่ได้เอาอะไรไปเนี่ยอาจจะเป็นไม่เจออะไรไง
อาจจะตั้งใจอย่างนี้หลังเนี้ยเจอสร้อยคอทองคำก็เอาไปใช่ไหม
แต่บ้านหลังที่เอาไปไม่มีกล้องวงจรปิดไงอืม
ก็เดี๋ยวต้องดูหวังว่าตำรวจจะจับตัวได้โดยเร็วแหละเห็นชัดขนาดนี้
แล้วเดี๋ยวก็รู้เหตุผล ใช่ ว่าทำไมถึงใส่กางเกงในตัวเดียว